ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเองลงพื้นที่ไปตั้งแต่ สองสาม วันก่อนแล้ว
เมื่อวานก็มีรายงานก็รายงานกันมาต่อเนื่องค่ะ
ลงไปที่ชุมชนต้นมะม่วงตรงข้ามบิ๊กซีเพชรบุรีนี่แหละ
คือระดับน้ำเนี่ยนอกจากจะท่วมขังตั้งแต่เมื่อวานที่คุณบอก

ซึ่งก็ตรงนี้เป็นโซนที่เป็นเขตรอบนอกเมืองเพชรบุรี

ชาวบ้านเขาก็ทยอยนำทรัพย์สินมีค่าไปเก็บไว้ที่ปลอดภัยกันแล้ว

กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานมาจากที่จังหวัดเพชรบุรีเชิญค่ะ

ตอนนี้นะครับผมลงพื้นที่มาสำรวจความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ
ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองเพชรชบุรีนะครับ
ซึ่งขณะนี้พบว่าระดับน้ำนั้นได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ระดับน้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ

มีเรือของมูลนิธิจากสว่างราชบุรีนะครับ
ได้มาช่วยประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
แล้วก็จะเห็นระดับน้ำตอนนี้บางคนก็ถึงหน้าอกบางคนก็ถึงเอวนะครับ

เดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับประชาชนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
ว่าน้ำนั้นได้เริ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือบ้างนะครับ
น้ำมันเริ่มเข้ามาตั้งแต่กี่โมงอะครับ
ประมาณห้าทุ่มอะค่ะ ครับ

กำลังช่วยกันเก็บของอยู่ค่ะค่ะ
ก็ขึ้นมาเรื่อยค่ะสูงขึ้นเรื่อยค่ะ ครับ
แล้วแล้วแล้วเราได้รับความร้อนยังไงบ้างครับภายในหมู่บ้าน

ของเสียหายหมดค่ะท่วมแบบยกไม่ทันค่ะ
แล้วก็พวกเสื้อโพงเสื้อผ้าตู้
หรือว่าเตียงอะไรอย่างนี้ค่ะท่วมหมดเลยค่ะ
แล้วมันเคยเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหม
หรือว่าหน่วยงานเนี่ยเขามีการแจ้งเตือนอย่างทันท่วงทีไหมครับ แจ้งประมาณหกโมงค่ะ ค่ะ ไม่ไม่ทันค่ะ เพราะว่ากำลังทำงานอยู่ด้วยค่ะทำงานที่บิ๊กซีค่ะ แล้วก็ต้องเดินทางออกไปอะค่ะไม่ใช่ค่ะ นั่งเรือออกไปค่ะ อืม ก็ถือว่าไม่ทันการ อืม อืมอันนี้ก็ต้องนั่งเรือออกไปทำงานหรือว่ายังไงครับ ครับผมขอบคุณครับ อันนี้ครับก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับแล้วก็
ก็จะเห็นเรื่อยๆนะครับภายในชุมชนเนี่ยระดับน้ำเนี่ยมันก็จะสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับขึ้น
พื้นที่ของแต่ละจุดแต่ว่าพื้นที่นี้นะครับ
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่หนักที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เห็นว่าร้านค้าหรือว่าบ้านพักต่างนั้นต่างก็เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงนะครับ
บางคนนะครับรถจักรยานยนต์นั้นนำขึ้นทันนำนำขึ้นหนีน้ำได้ทันเนี่ย
ก็จะนำขึ้นไว้ที่สูงแต่ถ้าใครนำหนีไม่ทันก็ต้อง ให้จมไปกับน้ำนะครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับเท่าที่ผมได้พูดคุยกับหน่วยงานราชการต่างนั้น
ทางนายกอบตหรือว่าทางทหารเองนะครับก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ส่งกำลังพล
รวมถึงเสบียงนั้นเข้าไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่กันบ้างแล้วนะครับและเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปในพื้นที่และก็จะติดตาม ให้คุณผู้
ชมได้เห็นบรรยากาศกันตลอด กันตลอดช่วงข่าวนะครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจาก จังหวัดเพชรบุรีครับ น้ำก็เพิ่มสูงขึ้น ใช่
คือถ้าจำได้เมื่อวานคุณสมศักดิ์รายงานเนี่ยยังประมาณเข่าแค่นั้นเองนะ
นี่ขึ้นมาถึงเอวแล้วนะคะ เมื่อเช้ารายงานเข้ามาในข่าวเช้าก็เท่าเข่า
ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ขึ้นมาถึงเอวแล้วนะครับ
ตอนนี้ต้องรอดูเรื่องของการประบายน้ำจากแม่น้ำเพชร
ว่าจะมีการปล่อยระบายน้ำอย่างไรเพราะว่าตอนแรกทางจังหวัดคาดว่าฝนไม่น่าจะตกในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้
ปรากฏเมื่อวานหัวค่ำฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ